เหตุหนึ่งที่เกิดขึ้นที่อินเดียก็เป็นโศกนาฏกรรมช็อกเหมือนกัน
เพราะว่าสะพานแขวนถล่มนะฮะคนตกลงไปในน้ำ
คนตกลงไปในน้ำแล้วก็ห้อยต่องแต่งอยู่ตรงสะพาน
เพราะตอนนั้นมีคนเดินอยู่บนสะพานสี่ร้อยกว่าคน
ขณะที่สะพานพังลงมานะฮะ
นี่แหละครับเป็นภาพเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นนะครับ
หลังจากสะพานแขวนข้ามแม่น้ำชื่อว่าจูโตปู
ในเขตมบีในรัฐคุชราชเกิดรับน้ำหนักไม่ไหว
จนขาดกลางนะครับทำให้ประชาชนที่ตอนนั้นน่ะ
อยู่บนสะพาน สี่ร้อยห้าร้อย คนเนี่ยนะฮะ
มีทั้งตกลงไปในน้ำในแม่น้ำมักชู
ขณะที่บางคนพยายามจะเอาตัวรอดนะคุณนะ
ยังเกาะยังห้อยติดอยู่บนสะพานหลายสิบคนนะครับ
สื่อท้องถิ่นของอินเดียรายงานนะฮะ
ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีของเมื่อวานนี้
ตามเวลาท้องถิ่นก็ตรงกับเวลาในบ้านเรา
คือ ยี่สิบนาฬิกาสิบนาทีของไทยเนี่ยนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยพบผู้เสียชีวิตแล้วถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ศพ
คุณเป็นโศกนาฏกรรมในช่วง เทศกาลที่มีการเฉลิมฉลองความสว่าง
ก็คือเทศกาลทิวาลีของอินเดียนะครับ
แล้วก็พบผู้บาดเจ็บอีกจำนวนมากนะฮะ
นำส่งโรงพยาบาลกว่าร้อยราย
อกจากนี้ยังมีผู้สูญหายอยู่นะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยและชาวบ้านใกล้เคียงช่วยคนขึ้นมาจากแม่น้ำ
แล้วก็บริเวณริมตลิ่งได้กว่า แปดสิบ รายนะครับ
รายงานข่าวระบุว่าสะพานแขวนแห่งนี้มีความยาว สองร้อยสามสิบ เมตร
สร้างขึ้นตั้งแต่ยุคอนานิคมสมัยศตวรรษที่ สิบเก้า
แล้วก็เพิ่งจะปิดปรับปรุงนะครับ
แล้วก็เปิดใช้งานได้เพียงห้าวัน
ให้คนขึ้นไปเดินเที่ยวชมวิวหลังจากปิดซ่อมแซมมานาน
เนื่องจากขณะเกิดเหตุมีคนอยู่บนสะพานมากกว่า สี่ร้อย คนนะครับ
เพราะว่าเป็นช่วงวันหยุดเทศกาลท่องเที่ยวที่วาลี
เทศกาลนี้เป็นเทศกาลที่ยิ่งใหญ่นะคุณตามศาสนาฮินดูเนี่ยนะฮะ
เพราะว่าเป็นเทศกาลแห่งแสงไฟนะครับ
แสงสว่างความดีชนะความชั่ว
แล้วก็ทุกบ้านแล้วก็ทั่วเมืองจะมีการจุดไฟจุดโคม
ในคืนที่มืดมิดของเดือนการติกด้วย
ก็คือช่วงปลายเดือนตุลาคมถึงต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะฮะ
ด้านนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีของอินเดีย
ก็แสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิต
และบาดเจ็บจากเหตุสะพานขาดครั้งนี้

แก่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับ
ถือว่าเป็นเหตุใหญ่ในอินเดียที่เกิดขึ้น
พร้อมกับเหตุที่เกิดขึ้นที่อิตาวรเลยนะ